ไปรับคนไทยที่กลับมาจากอู่ฮั่นคือจำนวนตอนแรกอะค่ะบอกว่าจะกลับมาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน แต่พอไปรับเนี่ยมีสามคนที่ไม่สามารถเดินทางกลับมาไทยได้สองคนมีอาการไข้สูงเกินเกณฑ์กำหนดนะคะส่วนอีกคนนึงวีซ่าเกินกำหนดหนึ่งคนก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาตามข้อกำหนดของจีค่ะ นก็ดังนั้นตอนนี้กลับมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนสามคนที่ต้องอยู่ต่อเนี่ยค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ไทยนะ
นะคะที่อู่ฮั่น การเดินทางมาในครั้งนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่มาด้วยสิบหกคนค่ะมีนักบินสองเจ้าหน้าที่ช่างหนึ่งคนเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคเจ็ดคนเจ้าหน้าที่จากกงสุลสองคนลูกเรือสี่คนดังนั้นรวมแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะคะทุกคนกลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยค่ะนี่ค่ะก็เป็นช่วงจังหวะที่ไปรับออกมาจากเครื่องบิน แล้วก็มีบันไดเชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไป
ก็อยู่ที่อาคารพักรับรองสัตหีบอาคารหนึ่งอาคารสองนะคะเตรียมไว้สำหรับแพทย์เจ้าหน้าที่เข้าสู่กระบวนการทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งอุปกรณ์ทั้งระบบลำเลียงต่างๆเพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่ะ
ทีนี้เราก็มีการอัปเดตตัวเลขทั้งผู้ป่วยผู้ที่ติดเชื้อรวมถึงผู้เสียชีวิตนะคะ
ดูกันหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ผู้ป่วยทั้งหมดที่ติดเชื้อทั่วโลก สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปแล้วทั่วโลก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ศพ
ทีนี้ในบ้านเราค่ะคุณผู้ชมเมื่อเย็นนี้
ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย
ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ

เมื่อเย็นนี้แถลงพบผู้ติดเชื้อไวรัสเพิ่มอีก หก ราย
ในหกรายนี้เป็นคนจีนสองคนนะคะแล้วก็เป็นคนไทยสี่คน
ส่วนคนไทยสี่คนเนี่ยในนี้เนี่ยสองรายก็เป็นสามีภรรยาคนไทย

ส่วนคนไทยอีกสองรายก็เป็นคนขับรถ
เป็นคนขับรถรับจ้างไม่ประจำทางรับผู้โดยสารชาวจีนมานะคะ
ซึ่งผู้ป่วยในหกรายนี้ ห้ารายอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
แล้วก็จะต้องรอให้ผลเลือดเป็นลบ
คุณหมอก็จะอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ